จากเรื่องที่เราชวนคุยกันไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะคะ
เรื่องที่ว่าการทำโทษเด็กจะเป็นลูกหรือจะเป็นนักเรียนเนี่ย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำได้แต่อยู่ในขอบเขตทำให้เหมาะสม
ตีเพื่อสั่งสอนไม่ใช่ตีเอาสะใจหรือตีด้วยความแค้น
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำคุณผู้ชมคือต้องบอกว่า
เด็กวัยสิบสองปีนะคะเด็กชายคนหนึ่ง

แต่เหมือนชวนเพื่อนคุยแล้วไม่ยอมท่องสูตรคูณ

ให้วิ่งไม่พอเรียกขึ้นมาตีก้นสิบครั้งเนี่ยค่ะ

แม่กลับมาเห็นภาพลูกแบบนี้กรี๊ดเลยอะ
ทำกันเกินไปไหมนี่ขนาดเราเบลอภาพ
คุณผู้ชมสีมันยังแบบชัดขนาดนี้
คือมันช้ำแดงแล้วก็บวมไปหมดเลย

แต่สิบทีที เน้นเน้นอะ
เขาบอกเป็นไม้เรียวพันเทปกาวนะคะ
คือเรื่องนี้แม่บอกว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
คุณแม่ที่ว่านี่ก็คือนางเฟื้องกมลอนนตรีนะคะ

แม่ของน้องผู้ชายคนนี้อายุสิบสองปี
ก็โพสต์ภาพลงเฟซบุ๊กเลยนะ
หลังจากที่ลูกถูกคุณครูผู้ชายโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์
ก้นสิบครั้งจนมันบวมช้ำขนาดนี้

เพราะแม่เป็นเพื่อนกับครูผู้ชายคนนั้นในเฟซบุ๊กด้วย
แล้วครูผู้ชายเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่ตอนสมัยเรียนของเธอ
เอาเหรอ อืม ก็เลยโพสต์ไงเนี่ยแม่เล่าทางน้ำตาเลยบอกว่า
ตอนแรกไม่รู้เลยนะว่าลูกถูกลงโทษ
เพราะว่าลูกไม่กล้าบอกไปรู้เรื่องจากสามีค่ะ
ซึ่งสามีส่งรูปมาให้ดูว่า
เนี่ยลูกชายมาเล่าให้พ่อฟังนะว่าโดนครูทำโทษ
พอเห็นปุ๊บพ่อก็รีบถ่ายส่งมาเลยบอกแม่แม่ดูสิ
บอกว่าพอเห็นภาพนี่นะ
ทนไม่ไหวเนี่ยร้องไห้เลยสงสารลูกมาก
ลูกต้องเจ็บขนาดไหนอายุสิบสองปีโดนตีแรงขนาดนี้
ก็เลยต้องไปถามลูกว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น

ลูกชายเล่าให้ฟังแบบนี้ ที่เขาถูกลงโทษเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ยอมท่องสูตรคูณ
ตามที่คุณครูสั่งแล้วก็ชวนเพื่อนคุย

ลูกบอกถามเพื่อนว่าคาบต่อไปเรียนอะไร

ตอนแรกลงโทษด้วยการกระโดดตบ ห้าสิบ ครั้งกลางสนามฟุตบอล
เขาก็ไปทำตามนะก็กระโดดตบไป

ยี่สิบครั้งมันไม่ไหวแล้วเอาสามสิบแล้วกัน

ครูก็นับนะเอ๊ะมันไม่ครบนี่
บอกให้กระโดดตบห้าสิบทำไมกระโดดตบแค่สาม

จากนั้นคว้าไม้เรียวมาเลยพันเทปกาว
แล้วก็ตีก้นเขาสิบครั้งประจานต่อหน้าเพื่อนร่วมห้อง
แปดกับแม่เก้าครับ ไม่ได้ครับ ได้ไหม แล้วยังไงต่อไป ครูให้ผมยืนขึ้นครับ

กระโดดตบห้าสิบทีครับ ไม่ได้ เราทำได้ไหม
ครับ สามสิบครับ เพราะอะไรอะ มันเหนื่อยครับ ร้อน กลางแดด ครับ
บ่ายนะ แดดบ่าย หลังกินข้าวเสร็จใช่ไหมวันนั้นครับ
เราก็เลยหยุดเลย เราไปไหนต่อ ขึ้นห้องครับ
เพราะว่าอะไรไม่มีเพื่อนอยู่ ครับ
เราขึ้นไปที่ห้องเราเราโดนอะไรครูทำโทษยังไง
ครูให้ผมเลือกออกมานอกห้องแล้ว
ครูก็ให้ไปห้องทับหนึ่งแล้วครูก็ตีเลยครับ
สิบครั้งครับ ใช้อะไรตี ใช้ไม้เรียวครับ เจ็บไหมตอนนั้น
เจ็บครับ แล้วเราเราทำยังไงร้องไห้หรือเป็นยังไงตอนนั้น
กัดฟันไว้ครับ เจ็บมากไหม เจ็บครับ

ไม่ครับ แล้วแล้วตอนที่โดนเนี่ยเพื่อนเห็นเยอะไหม หมดห้องครับ
คือมันไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องเจ็บมากเจ็บน้อยนะ ความอายนะ
มันเหมือนถูกประจานที่ต้องถูกตีต่อหน้าเพื่อน
แล้วไม้เรียวพันด้วยเทปกาวเนี่ยคือเด็กผมก็ไม่ค่อยถูกตีเท่าไหร่
ตอนโดนตีก็ไม่เคยถูกตีด้วยไม้เรียวพันเทปกาว ก็อาศัยถามผู้รู้แถวเนี้ย ค่ะ อืม
เขาบอกว่าก็เพื่อที่ไม้เรียวมันจะได้ไม่หัก บางทีครูฟาดไปแล้วบางทีไม้เรียวมันหัก

หรือว่าท่านคิดว่ามีประสบการณ์ยังไงเราบอกเราหน่อยนะ
ไม้เรียวพันเทปกาวเนี่ยมันจะเจ็บมากขึ้นหรือว่าไม้เรียวมันจะไม่หัก
หรือว่ามันจะทำให้แทนที่จะเจ็บมากมันอาจจะเจ็บน้อยลงเพราะมันมีเทปกาวพันไม้เรียวยังไงเนี่ย

ส่วนประเด็นที่น้องเขากระโดดตบไม่ได้เนี่ยห้าสิบครั้งเนี่ยแม่เขาก็อธิบายไว้ใช่ไหม
ใช่แม่เขาบอกว่าก็น้องมีโรคประจำตัวน้องเป็นภูมิแพ้
แล้วที่สำคัญเนี่ยน้องน้ำหนักเยอะอ้วนอ้วนอ้วนอวบหน่อยอะมันก็ไม่ไหวอะค่ะมันก็หอบแล้วก็เหนื่อย เนี่ย
ประเด็นนี้นี่นะ ถ้า ลูกเขาที่มีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้เป็นหอบเนี่ย
แล้วคุณให้ลูกเขาไปกระโดดตบกลางสนามฟุตบอลแดดร้อนห้าสิบทีเนี่ย
มีโอกาสที่น้องจะช็อกและเสียชีวิตได้นะ
เขาสามสิบทีเขาไม่ไหวเขาเลยเดินกลับมา อืม
แล้วก็ถูกมองว่าอ้าวอย่างนี้
ขี้โกงหรือเปล่าหรือว่าลักไก่หรือเปล่า
ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปเขาช็อก
เขาเป็นอะไรไปกลางสนามฟุตบอลเนี่ย

ทีนี้อย่างที่บอกว่าที่ที่คุณแม่รู้สึก
จะว่าช้ำใจก็คือ
คุณครูที่ตีลูกเธอไม่ใช่ไม่รู้จักเธอนะ
เป็นรุ่นพี่สมัยเรียนมัธยมด้วยกัน

คือแท็กชื่อไปหาคุณครูคนนั้นเลยให้รู้ว่า
ทำทำไมคุณแม่โพสต์เขียนบอกว่า

เด็กไม่ได้ทำผิดอะไรร้ายแรง

เฟซบุ๊กมันก็จะแจ้งเตือนอยู่แล้วแหละว่ามี

สิ่งที่เขาทำคือ

ลบรูปที่แม่โพสต์เอาไว้ออก

เป็นรูปอนาจารย์คือมันก็อนาจารย์นั่นแหละ
แต่เขาอยากให้คุณรู้ไง หนูถามเขาอยู่นะว่าทำไมเขาไม่คิดว่า
แล้วเขาเป็นผู้ชายแรงเขาจะขนาดไหน
เขาคิดอะไรเขาทำเขาความคิดเขาเขาคิดอะไรหนูก็ไม่รู้
มันสั่นมันทำอะไรไม่ถูกค่ะมันแบบ อารมณ์อารมณ์แบบมันนี่อยู่แล้ว
แล้วเรามาเจอแบบนี้เราก็ร้องไห้แบบน้ำตาซึมตลอดเลย
กลางคืนแบบกูไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
แต่ว่าทำไมเคยแชร์แต่โรงเรียนอื่น
ทำไมเป็นแบบนี้วะ ไม่ค่ะ เรายอมไหมถ้าเขาขอโอกาสเรา

ก็ ออกแล้วค่ะคือออก ไม่ต้องเป็นแล้วคุณครูถ้าทำถ้าทำแบบนี้
คุณผู้ชมบอกว่าเอาไม้เรียวพันเทปกาวเสียงจะได้ไม่ดัง
บางคนบอกว่าที่เขาเคยเจอเนี่ยพันปลายด้วยลวดเพิ่มน้ำหนักในการตี
มันต้องโหดร้ายกันขนาดนี้เลยเหรอคะ
หลายคนก็บอกว่ามันรุนแรงเกินไปไหมอะ
ตีนี่ไม่ตกลงตีเพื่อสั่งสอนหรือว่าตีเอาสะใจ

ทีนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้อำนวยการโรงเรียนก็นัดคุณแม่ไปเจรจากลายเกลี่ย
โดยทางโรงเรียนบอกว่าขอละกัน
ขอให้ครูคนนี้ยังมีโอกาสได้ทำหน้าที่ครูได้สอนที่นี่ต่อ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ไม่เคยมีประวัติการกระทำผิดอะไร
แต่โรงเรียนก็จะทำบนทันบนไว้ด้วย
แต่คุณแม่บอกว่าไม่ยังไม่ค่อยพอใจกับข้อเสนอนี้เท่าไหร่

แต่ครูคนนี้ยังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไร
ยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมคุยบอกว่ายังไม่พร้อมคุย

ไม่ว่าจะยังไงมันก็เกินกว่าเหตุเกินไป
และแม่บอกเลยว่ายังไงก็จะเอาเรื่องครูคนนี้ให้ถึงที่สุด
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือด้วย

ถ้าเป็นไปได้อยากย้ายครูคนนี้ออกจากโรงเรียนไปเถอะ
ถ้าไม่ย้ายครูเธอจะย้ายลูกออกเอง
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรื่องราว
สมมุติว่าให้ครูสอนต่อลูกกลับไปเรียนที่เดิมต่อ
ก็ไม่รู้ว่าอารมณ์หรือว่าความคิดจะเป็นอย่างไร
แล้วครูคนนี้จะไปตีเด็กแบบนี้
เด็กคนอื่นในโรงเรียนทำอีกหรือเปล่า
เมืองต้นแม่ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพพุทธไทยสงฆ์เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็พาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
แม่บอกว่าตอนนี้นะลูกก็ยังปวดอยู่
ก็ต้องให้ทางโรงเรียนกับทางพื้นที่ต้นสังกัดเขาพิจารณานะ
คือการย้ายออกจากพื้นที่เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเวลาหน่วยงานอื่น

ถ้าอย่างกรณีนี้แม่บอกถ้าอยู่ที่โรงเรียนนี้เดี๋ยวก็ไปตีเด็กคนอื่นอีก

ยังไง ไม่ให้มันเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ คุณผู้ชมบอกว่าการพันเทปกาวเนี่ยนอกจากจากการหักแล้วไม้เรียวมันจะแข็งขึ้น ตีแล้วจะเจ็บกว่าเดิม อ๋อเหรอฮะ โอ้ยมีประสบการณ์กันทั้งนั้นเลย